ทีนี้อันนี้ไม่แน่ใจพี่เบิร์ดดอมว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่านะคะ

รถไปปรากฏว่าน้ำมันหมดแล้วจุดที่น้ำมันหมด
แม่ประคุณคะ ไปหยุดอยู่ที่กลางรางรถไฟ

แล้วรถไฟมาพอดีคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะ

พี่เบิร์ตรู้ไหมที่พี่บอกว่าพอดีหนึ่งอะคือ

พอดีสามทำไมรู้ไหมว่าทำไมรถไฟถึงแบบ
หยุดได้ทันปกตินี่โอ้โหหยุดไม่ทันนะ

หยุดไม่ทันค่ะรถไฟเนี่ยจำได้ไหม

โชคดีมากรถไฟเพิ่งจะออกจากสถานี

นี่แหละค่ะก็เลยทำให้พี่คนขับรถไฟเนี่ย

ผู้ชายเนี่ยไปเอาไอ้ไม้กั้นรถไฟเนี่ย

กลัวว่ามันจะฟาดลงมาโดนรถเขานะฮะ

คนอื่นแถวนั้นก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ก็คือจุดตัดทางรถไฟ

อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติม

ที่รถไฟจอดแล้วเจ้าของคลิปไปซื้อน้ำมัน

ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้า แล้วตอนที่มันไปหยุด
อยู่บนรางรถไฟทำไมไม่ช่วยกันเข็นออกไป

ใครที่ใช้รถระบบไฟฟ้าจะรู้ดีเลย

ทุกอย่างมันจะตัดเลยมันจะเข็นต่อไปไม่ได้

คือเหมือนยกก้อนหินทั้งก้อนออก
ต้องทำแบบนั้นเลยจะเข็นต่อไม่ได้

อันนี้เจ้าของรถเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ

แต่แต่มุมหนึ่งเนี่ยเข้าใจนะอย่างปุ้ยอย่างนี้คือเออ

เดี๋ยวเผื่อน้ำมันลดเผื่อเผื่อปรากฏว่าแดง ค่ะ ครับ